คุณผู้ชมครับเที่ยงวันนี้มาเริ่มดูที่เรื่องของข่าวอุบัติเหตุ
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์สยองพอสมควร

นะฮะคือต้องบอกว่ารถกระบาดคันนี้เขาไปฝ่าไฟแดง
คุณผู้ชมจังหวะเดียวกันกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
เขาก็มาตามสัญญาณไฟเขียวไปเจอรถกระบะชนเต็มแรง
โอ้โหร่างเนี่ยแขนขาแทบขาด

คอก็หักแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยครับ
โอ้โหคือเสียงเบรกแบบลากยาวอะพี่ก๊อฟ
เห็นถนนโล่งกล่าวว่าจะซัดเต็มแรง
กล่าวว่าเฮ้ยผ่าไฟแดงไปคงไม่มีใครจะพุ่งมาหรอกมั้ง

เออแล้วคนที่เขาขี่ออกไปเขาก็ขี่ไฟเขียวไง

สุดท้ายเจอชนเต็มแรงคุณผู้ชมครับ

ร่างกายนี่ต้องบอกว่าแหลกเหลวเลยนะ

กล้องวงจรปิดจับภาพทุกอย่างได้ชัดเจนครับ
แล้วรถกระบาดลากร่างของนางสาวออนกมลอายุสิบเก้าปี
ติดอยู่ใต้ท้องรถไปอีกประมาณสักยี่สิบเมตรได้

นี่ฮะเธอเสียชีวิตคาที่คุณผู้ชมบาดแผลเต็มตัวครับ
ขาขวาเกือบขาดแขนหัวไหล่คอหัก

สุดท้ายเนี่ยต้องนำอุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อที่จะนำร่างของเธอออกมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักประมาณเที่ยงของวันที่สามสิบที่ผ่านมาแล้ว
นะฮะถนนอรุณประเสริฐที่บริเวณสำแยกไฟแดง
ที่หนองแสงนะฮะตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วที่ยะโสธร
เบื้องต้นเนี่ยรถของผู้เสียชีวิตคือเธอขี่ออกมา
จากทางด้านของฝั่งแยกบ้านใหม่สามัคคี
พอมาถึงตรงนี้มันไฟเขียวไงเธอก็ออกไปตามสัญญาณไฟเขียว
นะฮะจะพุ่งไปทางตัวอำเภอป่าติ้ว
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมบอกไปคือรถกระบะเนี่ย
คุณผู้ชมเข้ามาทางอำเภอป่าติ้วพอดีแล้วก็จะมุ่งหน้าไปตัวจังหวัดอำนาจเจริญ
แต่ผ่าไฟแดงมา ถูกต้องแล้ว มอเตอร์ไซค์ไฟเขียวถูกต้องแล้ว
กระบะผ่าไฟแดงมาชนโครมแบบนี้
น้องเขาเสียชีวิตเลยขับรถดูให้ดีครับ
ไฟแดงก็ต้องจอดไม่ใช่ฝ่าไปแบบนี้นะฮะ
ไม่เคารพสัญญาณไฟก็นำพาความตายมาให้แบบนี้นะคะ